พูดถึงเรื่องเราต้องมีหลักยึดเดียวกันนะ
ที่บอกว่าอำนาจเป็นของประชาชนนะ
เราต้องคำนึงถึงเรื่องนี้อะไรต่างนี้
ผมก็เลยอยากจะชวนว่าเรื่องหลักยึดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ถูกต้องแต่ว่าหลักยึดที่สำคัญของประเทศชาติเนี่ย
คือการเคารพกฎหมายการทำตามรัฐมนูล
เพราะอะไรเพราะว่า เด็กที่มาชุมนุมนะ
ผู้ชุมนุมทั้งหมดเนี่ยท่านใช้สิทธิ์อะไร
ใช้สิทธิ์ตามรัฐมนูลสิทธิ์ความเป็นคนไทย
ที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น
อยากจะเป็นคนไทยที่ดีที่มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ
ออกมาแสดงออกเพราะฉะนั้นเราก็เรียกร้องว่า
ภาครัฐต้องไม่คุกคาม ภาครัฐต้องยืนอยู่บนหลักกฎหมายเหล่านี้เป็นต้นนะครั
เพราะฉะนั้นพอมายืนหลักกฎหมายเหล่านี้แล้วเนี่ยก็กลับไปดูสิครับ
การแก้ไขรัฐมนูล อำนาจในการแก้ไขคือรัฐสภา
ถูกไหมครับที่บอกว่าอำนาจคือรัฐสภาไม่ใช่ประชาชนเนี่ยตรงนี้ว่า
ประชาชนมอบอำนาจให้รัฐสภาสมาชิกในรัฐสภานี้แหละที่ทำหน้าที่แทนประชาชน
ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีสสรไปร่างใหม่
ถูกไหมครับทีนี้ประเด็นตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาที่ที่เราต้องมาดูแลกัน
เห็นข้อเรียกร้องไหมเห็นความมุ่งหวังเห็นเจตนาดีของคนอื่นไหม
ก็เห็นนะฮะแล้วก็สสล่ะเขาก็เห็นความจำเป็นเหล่านี้
ทีนี้ประเด็นที่ได้กล่าวไว้แล้วไง
เราก็อยากช่วยกัน แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันเกิดขึ้นได้จริง
แต่จะให้เกิดขึ้นได้จริงต้องอะไรล่ะครับต้องชอบด้วยกฎหมาย

ผมคิดว่ากฎหมายมันไม่ได้ล่วงมาจากฟ้าครับ
แล้วเราก็เอามาใช้อะคือเราเขียนขึ้นมามนุษย์เขียนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ทีนี้การเขียนขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากทำตามกฎหมาย
ถ้ามันสนิทใจที่จะทำในเมื่อ
ถ้ามันเป็นกฎหมายที่มันมาจากความต้องการของเราครับนึกออกไหมครับ
แต่เมื่อกฎหมายมันมาอย่างนี้มันมาจาก
อย่างที่ทราบว่าที่มาของกฎหมายมันมันมาจากไหนใช่ไหมครับ
แล้วเอาเอาไอ้ตรงเนี้ยไอ้กฎหมายตรงเนี้ยที่ไม่ได้มาจากประชาชนจริงๆเนี่ย
บังคับใช้แล้วก็บังคับแล้วก็ยึด เป็นหลักมั่นเนี่ย
ผมคิดว่ามันจะอยู่ร่วมกันยังไงครับ
ในเมื่อมันไม่สนิทใจที่จะยอมรับกฎหมายแบบนี้
คือถ้าถ้าส่งไปให้สารรัฐธรรมนูญตัดสินศาลรัฐธรรมนูญบอกผิดขึ้นมาเนี่ย
ใครไม่ตั้งคำถามบ้างครับไหนจะที่มาของสารรัฐธรรมนูญอีก

มาจากการเห็นชอบของสวอย่างนี้อีก
แล้วเราจะเราจะสนิทใจเชื่อได้ไงว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่า
ผมเป็นไปได้ไหมครับที่จะคิดว่า เอ้ยเขาเขาหัวกันหรือเปล่า

คุณคุณจิระกำลังจะจะพูดสองประเด็นควบกันไป
คือประเด็นเรื่องของความไม่ชอบทำของรัฐธรรมนูญปีหกสิบใช่ไหมคะ

แต่ว่าอันนี้คือในมุมมองของคุณจิรัตน์นะคะ
แล้วก็ผนวกเข้าไปว่าคือรัฐมนปีหกศูนย์เนี่ยทำให้การได้มา
ซึ่งตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ยทำให้เกิดความคลางแคลงใจ
ได้ว่าจะเป็นกลไกที่ไปทางเดียวกันหรือเปล่าอันนี้คือข้อสงสัยเราถูกไหมคะ
ทีนี้คำถามก็คือว่า เอางี้นะคะเดี๋ยวฉันขอประเมินแบบนี้เลย
คือว่าเรื่องที่จริงแล้วมันมันจะมีสาระสำคัญอยู่หลักๆเนี่ยอาจจะไม่เกินห้าเรื่องนะคะคือ
คือเรายังไปไม่ถึงเรื่องว่าตกลงแก้ทุกหมวด
หรือว่าเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองนะคะซึ่งพักคุณโดดเดี่ยวพอสมควรนะคะ
คือคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เอางี้ผมพูดได้เฉพาะของก้าวไกล
เก้าไกรจะยันอะไรบ้างในในสภาคะ
เรายันหลักการที่มันที่มันถูกต้องตามตามระบอบรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว
แต่ที่เรากำลังเถียงกันอยู่เรื่องนี้ครับ
สสรยังไม่ทันได้คลอดเลยนะครับเรายังไม่รู้เขาจะเขียนอะไรจะแก้อะไรบ้าง
แล้วในเมื่อยังไม่ได้คลอดเลยเนี่ยมันก็กังวลมันก็เป็นห่วงว่า
มันจะตายตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่าแล้วถ้ามันตายเนี่ยมันมันตายทั้งแม่ทั้งลูกนึกออกไหมครับ
ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นม็อบที่บนถนนทุกวันนี้มันอาจจะใหญ่ขึ้นมากกว่านี้
ในเมื่อมีโอกาสที่จะเจอทางออกที่มันที่มันถูกต้องแล้วก็คือการแก้รัฐมนูล
ทำไมเราไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นให้เร็วที่สุด
คุณจิระหมายถึงว่าการยื่นสารรัฐธรรมนูญคือการทำแท้งเหรอ

คือผม เราผมพยายามคิดในแง่ดี พยายามคิดไปในมุมอื่นว่าเอ๊ะเจตนาเขาอาจจะดีก็ได้ในการทำแบบนี้ ค่ะค่ะค่ะ
แต่มันมองมุมไหนมันก็นี่คือการเตะถ่วงคือการทำแท้งชัด
เรียนเอาขอผนวกกลิ่นอายการเมืองเข้าไปด้วยค่ะสว
คืออันนี้ก็พอจะมองได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีศึกษารัฐมนูล
ก่อนรับหลักการแล้วอันนี้สสสว.
แล้วเพราะเอิญว่าสอสอเป็นสอสอพักรัฐบาลใหญ่ด้วยไงคะ

เรื่องเรื่องถ่วงเวลานี้ไม่ไม่น่าจะถ่วงนะ
การที่ ยื่นเรื่องเพื่อให้หารือสารลำนูนเนี่ย

เราก็ทำกลไกปกติของเราไปนะฮะ
แล้วก็ การยื่นให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาตรงนี้เนี่ย